ผู้ชายสองคนนี้เขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แล้วเขาก็ไม่ได้มาด้วยกันแต่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวโต๊ะเดียวกัน
คนหนึ่งเป็นพ่อค้าขายหมูอีกคนนึงเป็นพ่อค้าขายไม้ยูคาลิตัส
กินไปกินมาจู่มีคนนึงเดินไปเอาขวดน้ำอัดลมฟาดอีกคนนึงแบบไม่ยั้ง
อีกคนนึงด้วยความที่ตัวเองก็เจ็บก็เลยสวนกลับด้วยการเอาขวดน้ำอัดลมฟาดกลับ
เบ็ดเสร็จแล้วยี่สิบกว่าขวด นะฮะไปดูภาพเหตุการณ์ขณะที่เขาเอาขวดฟาดต่างฝ่ายต่างฟาดแบบนี้ครับ โอ้โห
เอาเป็นพวกของมึงเหรอ

แบบนี้พูดต่างเกี่ยวกันด้วย
เกี่ยวกันกับคอนเตอร์
เมื่อเวลาเกิดขึ้นมันกลายเป้าหมายและกลายเป้าหมายและกลายเป้าหมายและกลายเป้าหมาย
เดี๋ยวนะคะเขาไม่ได้

มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวแต่เขาไม่ได้มาด้วยกันแล้วก็ไม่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
สีเขียวคือวสันเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอืมแล้วเราก็ชี้ลูกศรคือพานุเดชเนี่ย
ศรเขียวเป็นคนบาดเจ็บแต่สุดท้ายคนที่เจ็บหนักที่สุดก็คือวสันที่เป็นผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
เพราะต้องผ่าตัดสมองเพราะโดนขวดน้ำอัดลมไปหลายขวดที่หัว
แล้วมีบางช่วงบางตอนเหมือนสวนกันไปสวนกันมา ใช่
เดี๋ยวจะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับในร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
กล้องวงจรปิดเห็นเลยก็คือโต๊ะอื่นก็ว่างไม่นั่งกันไม่ได้มาด้วยกันนะแต่ไปนั่งกินด้วยกัน
เออแม่ค้าก็เออสงสัยเขาคงรู้จักกันมาก่อนละมั้ง
อ้วนคนนึงผอมคนนึงแม่ค้าก็ไม่ได้เอกใจ
เขาก็นั่งกินกันไปกินไปกินมาจู่คนตัวใหญ่กว่าเนี่ยเดินไปเอาขวดน้ำไปตีใส่หน้าคนผอมเลย
คนผอมโดนไปแล้วพอรู้สึกตัวก็สวนกลับไงสวนกลับก็เลยเนี่ยชุลมุนชุลเกกันอยู่เนี่ย
เสร็จขวดน้ำอารมณ์ยี่สิบกว่าขวดทั้งรังแตกหมดโดนตีหัวกันหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบที่ผ่านมา
ไปถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคุณวรลักษณ์บอกว่าคือผู้ชายร่างใหญ่เนี่ยเป็นพ่อค้าขายหมูมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
สักพักผู้ชายร่างผอมเป็นพ่อค้าขายไม้ยูคามานั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เดินไปปรุงเสร็จปั๊บอ้าวไปนั่งโต๊ะเดียวกันทั้งที่โต๊ะว่างก็ไม่ยอมไปนั่ง
แม่ค้าก็อ๋อคงรู้จักกันมาก่อนละมั้งนะฮะแต่มาทราบทีหลังว่าเขาไม่รู้จักกันมาก่อน
ระหว่างนั่งกินอันนี้แม่ค้าบอกเห็นเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้คุยกันไปคุยกันมา
แต่ไม่รู้ยังไงจู่พ่อค้าขายหมูลุกขึ้นแล้วไปคว้าขวดน้ำอัดลมที่มีน้ำอยู่เต็มขวด

ต้องผ่าตัดสมองเพราะโดนตีหัวไปหลายที ไอ้ขวดเนี่ยมันไปฝังอยู่ข้างใน อ่าฝ่ายคนผอมเนี่ยพานุเดชที่โดนตีก่อนเนี่ยกลายเป็นบาดเจ็บแบบเล็กๆน้อยๆรอยขีดข่วนโดนตีมึนๆแต่ไม่ได้ถึงขั้นกับแบบสาหัสอะไร เนี่ยคนเนี้ยนะฮะสาเหตุเบื้องต้นน่าจะพูดจาไม่เอืม เขาก็ตีคืนไง ค่ะ ข้าหูกันอะล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปเจอพานุ

นา แล้วมันมีประโยคนึงน่าจะเป็นประโยคนี้แหละด้วยความที่ ทางด้านของวสันต์เนี่ย เขาสักมา พานุเดชก็เลยไปถามวสันต์ว่าพี่ติดคุกคดีอะไรเหรอผมเห็นพี่มีรอยสักเต็มตัว
วสันต์ตอบคดีพยายามฆ่า แล้วติดคุกมาเจ็ดปี จบประโยคนี้วสันต์ลุกขึ้นแล้วไปเอาขวดมาตีตีตีใส่พานุเดชแบบไม่ยั้งโห เออ
แกก็บอกว่าติดคดีพยายามฆ่าติดอยู่เจ็ดปี
แล้วพี่แกก็เดินไปเอาขวด มาฟาดผมครับ

ครับชายคนนี้
จริงพานุเดชก็ยังมึนสลึมสลืออยู่

แต่พานุเดชก็บอกว่าเอ๊ะแรงจูงใจ
มันเป็นแค่ผมไปถามเขาเรื่องติดคุกหรือเปล่า

ก็คงต้องรอให้วสันอาการดีขึ้นก่อน

พานุเดชก็เลยไปถามว่าพี่รอยสักเยอะขนาดนี้
ติดคุกคดีอะไรอะไรอาจจะไปโดนใจเขาหรือเปล่า
เขาก็เลยโกรธก็เลยไปเอาขวดมาตี
เดี๋ยวคงต้องรอสอบปากคำวสันต์ด้วยว่ามันเป็นอย่างที่พานุเดชว่าหรือเปล่า
หรือไม่มีประโยคอื่นที่ทำให้เขาโกรธขนาดแบบต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้

เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของตำรวจสืบสวนกันต่อนะครับ